งามจะมีอาชีพอะไรบ้างนั้นไปดูครับ
หากจะกล่าวถึงอาชีพที่มีความตื่นเต้นและความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลา
ก็คงหนีไม่พ้นอาชีพจับสัตว์มีพิษเป็นแน่
เราจะพาทุกคนไปพบกับอาชีพเสี่ยงตาย
กับการหาตัวอ่อนต่อน้ำพึ่งป่าขาย
จะตื่นเต้นขนาดไหนไปดูเลยครับ
เริ่มกันที่ออกจับตัวอ่อนต่อหัวเสือขาย
นี่คืออีกหนึ่งอาชีพเสี่ยงตาย
กับการออกจับตัวอ่อนต่อหัวเสือขายนั่นเอง
โดยคุณสง่าแสงแก้วหนึ่งในเซียนล่าต่อหัวเสือ
ได้เล่าว่าอาชีพล่าตัวอ่อนต่อหัวเสือนั้น
ตัวเขาได้สืบทอดมาจากบรรพบุรุษเป็น
อาชีพที่มีความเสี่ยงสูงมาก
หากชุดป้องกันชำรุดเพียงแค่นิดเดียว
เท่ากับถึงแก่ชีวิตเลยทีเดียว
เพราะต่อหัวเสือจะมารุมต่อยเขา
เนื่องจากตัวต่อชนิดนี้มีความดุร้ายมาก
แถมหวงตัวอ่อนในรังแบบสุด
สำหรับรายได้ในแต่ละเดือน
คุณสง่าจะมีรายได้จากการขายรังต่อหัวเสือ
และตัวอ่อนต่อหัวเสือประมาณเดือนละ สามหมื่น บาทเลยทีเดียว
ต่อกันที่การออกหาน้ำพึ่งป่าขาย

และออกหาน้ำพึ่งป่าของพรานโจ
นอกจากจะต้องปีนขึ้นต้นไม้สูง

ยังต้องเผชิญหน้ากับฝูงพึ่งนับร้อยนับพัน
มารุมโจมตีตลอดเวลาอีกด้วย
หากชุดป้องกันเกิดชำรุดหรืออยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมใช้งาน
เขาจะต้องโดนฝูงพึ่งรุมทำร้ายจนถึงแก่ความตายได้เลยทีเดียว
ถึงแม้จะเสี่ยงตายมากเพียงใด
อาชีพนี้ก็สร้างรายได้อย่างดีให้กับพรานโจได้เป็นอย่างมาก
สำหรับอาชีพเสี่ยงตายแบบนี้เราอยากจะบอกว่า
อาชีพนี้เป็นความสามารถเฉพาะบุคคลห้ามลอกเลียนแบบนะครับ